และแล้ววันนี้ของเธอก็มาถึงพี่หญิงรัฐานั่นเองค่ะ
เตรียมตัวจะเป็นเจ้าสาวคนต่อไปนะคะ
อย่างที่รู้กันเห็นภาพแหวนแยงตากันไปแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ถูกขอแต่งงานกันไปสามสิบธันวาคมนี่เอง
ทิ้งท้ายปลายปีนะคะแฟนคลับตั้งตารอได้เลยนะฮะ
ถือว่าปีที่ผ่านมาเป็นปีแห่งความรักแล้วก็ตลบอบอวนไปด้วยเรื่องราวดีเหมือนกัน
ไม่ใช่มีแต่เรื่องไม่ดีเรื่องราวดียิ้มในวงการเราก็เยอะเหมือนกันค่ะ
ดีใจกับพี่หญิงด้วยนะคะ
แล้วก็มาดีใจกันต่อเลยยังอยู่ที่เรื่องราวบ้านนี้แหละคุณผู้ชมค่ะ
พาไปแซ่บกันต่อเลยนอกจากลูกสาวเขาสวยแซ่บแล้ว
บ้านเขาก็ทำอาหารแซ่บด้วยนะคะโดยเฉพาะส้มตำค่ะ
กับร้านของส้มตำน้อยโพงามจะแซ่บจี๊ดปรี๊ดใจถึงไหนไปดูกันเลยค่ะ
โอ้ยบ่อยากว่าบ่อยากเว้าสากซ้ำนี่แหละเด้อเบิ่งโคกที่ล่ะเฮ้ย
ไงบักนี่ โอ้อยากกินอีหยังแซ่บๆ อยากทานอะไรอร่อยๆ
มาที่ร้านส้มตำน้อยโพงามกมสิบสี่บางนาตราดเลยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะแม่น้อยโพงามเป็นเจ้าของร้านส้มตำน้อยโพงามค่ะ

เลยก็คือจากเรื่องที่ว่าไปแสดงตลกแล้วทีนี้ ว่างๆวันไม่ได้ไม่ได้แสดงตลกแม่ก็เลยอยู่บ้าน
แม่จะทำอะไรดีเนาะน้องหญิงก็จะเพิ่งจะเริ่มเข้าวงการเนอะ
น้องหญิงก็บอกคุณแม่ขายส้มตำเลย

ก่อนจะเริ่มขายเนี่ยนะแม่น้อยจะต้องเอาไปแจกตามแถวตมบ้างตามแถวธนาคารโรงพยาบาลที่เคยช่วยเหลือเรา
ทุกคนออกปากมาแบบแม่อร่อยมากเลย

จากนั้นมาพอแม่มีปัญหาขึ้นมาแม่ก็เปิดร้านเลย
จากร้านเก่าโน่นร้านเก่าโน่นอีกห้าปี
มาร้านทางฝั่งตรงข้ามตรงนั้นอีกสามปีมาตรงนี้อีกสองปี เกือบสิบกว่าปี
ที่ไม่ใส่ผงชูรสผงชูรสไว้ปรุงอาหารในครัวเรือน
แต่ว่าถ้าผงชูรสมาใส่ส้มตำแล้วรสชาติมันจะเปลี่ยนไปจริงค่ะ
แล้วปลาร้าของแม่น้อยนี่คะอร่อยแน่นอนแม่น้อยทำเอง
แล้วทีนี้ตอนที่ไปไปปรุงต้องไปกำหนดเขาเองเลยว่า
ต้องมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างที่น้อยยังไม่ได้บอกนะคะเป็น

แล้วก็มันจะข้นกว่าข้นกว่าที่ที่ไหนเพราะว่า เขาใส่น้ำปลาเยอะค่ะ
แล้วรับรองได้รับประกันคุณภาพ
เปิดฝามาปุ๊บหอมสะดุดเลยค่ะ
หอมอันดับแรกพอเทเข้าไปจะรู้สึกว่ามันข้น

คุณไม่ต้องไปเพิ่มน้ำไม่ต้องเติมน้ำอะไรทั้งสิ้น

โอ้โฮ
ยังมีอีกหลายอย่างหลายขนาดเลย
เดี๋ยวไปเบิ่งกันในโต๊ะเพียบค่ะ
เอาละค่ะทุกสิ่งอย่างตอนนี้เตรียมให้แล้วนะคะ

คุณต้องมาร้านฉันแน่นอน
นี่ signature อันนี้เลยค่ะ
แจ๊กกะรีนเอ้ยแม่ยกให้เธอเด้อ

นี่แหละของแท้เลยปลาร้าอีหลีเลยเนี่ย

แจ๊กกะรีนเอ้ยตำปูปลาร้านี่หกสิบบาทนะ
มีปูมียอดกระถิน มีเม็ดกระถิน
มีอีหยังสุยางหลายๆอย่างเลยลูกเนี่ย

อันนี้เด้อค่ะเด้ออันที่สอง signature

ไม่มีกลิ่นไม่มีเละเนื้อเด้ง
ไข่เค็มมันโอ้โหอย่าบอกใครไม่เค็ม

อันนี้อันนี้ก็ signature ที่ร้านเหมือนกันนะคะ

ทอดกรอบนอกนุ่มในไม่อยากจะคุยมากินกันเถอะ
อันนี้ร้อยเดียวดูสิเต็มจานเลยค่ะ

ขาดทุนไม่ว่าเอาหน้าไว้ก่อน
อันนี้เลยค่ะ อันนี้ต้องเรื่องเยอะหน่อย
เขาเรียกว่าลาบปลาช่อนราคา สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
มีวิธีเยอะต้องเอาปลาไปทอด

ทอดประมาณไฟแรงแค่ไหนอะไรแค่ไหน
พอทอดปลาเสร็จแล้วก็เราปรุงน้ำ

นี่ค่ะแกงอ่อมของเราค่ะ
อมของเรานี่จะใส่หมูใส่มะเขือ
ใส่บวบหอมมะเขือเปาะ
แล้วก็เห็ดแล้วก็เห็ดหูหนู
แล้วก็ผักชีลาวอันนี้สำคัญมาก
แล้วเหยาะปลาร้าอันนี้เข้าไปค่ะ
ถึงจะเป็นอ่อมนะคะคุณผู้ชม

รสชาติมันก็คือ อมนัวหายห่วงเลยค่ะ

อันนี้อ่อมนี่ราคานะคะบอกก่อน
อันนี้ราคาเก้าสิบบาทคือหนึ่งถ้วยอันนี้นะคะ
ไปกินที่อื่นสองร้อยสามร้อยที่นี่
เอาเหอะแพงกว่า
ราคาที่บอกแล้วย่อมเยาว์มาเลยค่ะ
แล้วก็อันนี้อ่านี่นี่ที่ติดไฟพอแวบพอแวบพอแวบเนี่ยนี่

เอาไก่อ่อนไก่บ้านมาสับ

แล้วเนื้อมันดึงๆค่ะอร่อยมากทีเดียว
ทานเอ็นนะแต่คือไก่นี่แหละ นี่ไง มันมันดึมๆจริง ๆ นะคะคุณท่านผู้ชม อันนี้หม้อนี้นะคะ เฉพาะหม้อนี้นะร้อยแปดสิบบาท
เห็นแต่ละเมนูของแม่น้อยแล้วก็หิวตามค่ะ
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของลูกค้า
ร้านส้มตำแม่น้อยโพงามกันดีกว่าค่ะ
ว่าส้มตำของแม่น้อยนั้นจะแซ่บขนาดไหนเนาะ
มาทุกครั้งก็จะเป็น ตำปู ปูม้าใส่ปลาร้าครับ
แล้วก็เนี่ยเป็นไก่เกลือทอดเกลือครับ
ราคาไม่แพงครับถูกอร่อยด้วยครับ
อร่อยครับอร่อยมากแซ่บนัวเลยครับ
แล้วก็คุ้มมากครับ โอ้ยอยากให้มาเด้ออันคันมาร้านแม่น้อยโพงามนี่มาจากใจบางนาตราดกมสิบสี่ทางไปสุวรรณภูมิ ถ้าเห็นธนาซิตี้ก็เห็นร้าน
น้อยโพงามอยู่ริมทางไม่ต้องเข้าซอยเข้าอะไรที่ไหนเลย
ถ้ามายากนะคะปักหมุดเลยส้มตำน้อยโพงาม
หรือโทรศัพท์ที่ร้านนะคะ
แต่ถ้าหากว่าสั่งปลาร้าแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งค่ะ
รับรองของสุยางนี่แซ่บสุยางเลยประกันคุณภาพจะข่อยเลยเด้อ
น้อยโพงามบ่ให้เสียเลยค่ะ
ขันมาแล้วก็บอกเลย โอ้ย เดี๋ยวเปอร์เซ็นต์ลดให้บ่ต้องห่วงเลย

มาโลดแซ่บแซ่บร้านส้มตำน้อยโพงามค่ะ

โอ้ยแม่ขอบคุณหลายด้วย
อยู่คนเดียวเลยอะ คิดถึง แจ๊กกะลีน

ไปกันได้เลยนะคะที่ถนนบางนาตราดค่ะกมสิบสี่นะคะ
แม่เปิดทุกวันแวะเวียนกันไปได้

อุดหนุนได้นะคะคุณผู้ชมนะส้มตำน้อยโพงามนั่นเองนะคะ
อร่อยจัดจ้านราคาไม่แพงค่ะ